ทีนี้ประเด็นนี้หลายคนให้ความสนใจมากค่ะ
อำเภอจอมบึงในเขาสนฟาร์มของคุณเอ๋ปารินาไกลคุบ
เขาอายัดไว้ตรวจสอบมีการขนไก่ออกมาแล้วแหละ
แต่เกิดเหตุเพลิงไหม้ทีนี้หลายคนก็ถามต่อ
เพลิงไหม้หลักแล้วก่อนหน้านี้สาเหตุสองสาเหตุหลัก
คุณเอ๋บอกว่าไฟฟ้ารัดวงจรเป็นไปไม่ได้
เพราะก่อนหน้านี้ในล้าวไก่ในโรงเรือนเลี้ยงไก่ตรงจุดนี้
แม้ว่าจะเคยใช้ไฟแต่หลังจากที่พื้นที่ตรงนี้ถูกอายัด
เขาแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่าไม่ต้องปล่อยไฟมาแล้ว
เพราะไม่ได้ใช้แปลว่าการที่จะเกิดจากไฟฟ้าและวงจรตัดประเด็นนี้ทิ้งไปเลย
ส่วนสองเรื่องของการเกิดจากไฟไหม้ป่าแล้วลามมาในพื้นที่
เลี้ยงไก่ของเขาก็ตัดประเด็นนี้ไปได้เลยเหมือนกัน

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเรือนโรงเลี้ยงไก่เนี่ย
ฝนมันตกฝนมันตกแล้วไฟป่ามันจะเกิดได้ไง
มันน่าจะหายไปแล้วไฟป่าน่ะ นั่นสิ
แต่ว่าเอาล่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่อบตรางบัวนะคะนำรถดับเพลิงมาฉีดน้ำ
ก็สามารถที่จะดับเพลิงได้แล้วแบบนี้นี่คือสภาพหลังจากที่ไปดับเพลิงได้แล้วนะคะ

ทีนี้เราไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลรางบัว
อำเภอจอมบึงราชบุรีคุณภูมิพัฒน์จำปาทองบอกว่า
คือตรงนี้มันเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ภายในเขาสนฟาร์ม
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เชื่อแบบนี้นะคะบอกว่าน่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์
ไม่ได้เกิดจากไฟป่าแน่นอน คือแปลว่ามีคนลักลอบวางเพลิงใช่ไหม
โดยฟาร์มแห่งนี้เป็นของคุณเอ๋ปรินาไกลคุปสสราชบุรีเขตสามพรรคพลังประชารัฐ
ใครใครก็รู้ผู้ใหญ่บ้านว่าแบบนั้นแล้วพื้นที่ตรงนี้
อย่างที่เราทราบกันกรมป่าไม้สปกอายัดไว้ก่อนแล้ว
เพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาทำอะไรอะนึกออกไหมมันก็ไม่มีคนงาน
ถึงจะมีคนงานแต่ก็น้อยน่าจะเป็นจากฝีมือมนุษย์นั่นแหละค่ะ
ทีนี้คุณภูมิพัฒน์เนี่ยเล่าต่อบอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงเที่ยงเศษของวันเสาร์ที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เลี้ยงวัว
ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในฟาร์มแห่งนี้
เขากับครอบครัวก็เลยรีบลงพื้นที่มาพร้อมกับครอบครัวมาพร้อมกับคนงาน
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันดับไฟ
โดยเขามาถึงเนี่ยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุด มาถึงที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคนแรก
จากนั้นก็ช่วยกันดับเพลิงไม่ให้ไฟมันลามเข้าไปในโรงเรือนเลี้ยงไก่อื่น
โรงเรือนตรงนี้เป็นโรงเรือนที่หนึ่งดับได้สำเร็จ
โชคดีมากที่ไม่ลามไปยังโรงเรือนอีกแปดโรงเรือนนะคะ
สุดท้ายแล้วลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านที่มาช่วยดับเพลิง

อยู่แค่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นี่นี่เห็นไหม นี่เนี่ยมองเห็นเนี่ยไฟน่าจะเกิดบริเวณนี้เลยเนี่ยหัวเล้าเลย ชัดเจน ไฟป่าเป็นไปไม่ได้ไฟป่าต้องมาบนเขา
บนเขาเราจะรู้เพราะเรามองเห็น
อันนี้มันจุดคือตั้งใจจุดเลย
ตั้งใจจุดเพื่อที่จะให้ เกิดปัญหาเพลิงไหม้เลย
ผู้ใหญ่บ้านมั่นใจว่าเกิดจากการตั้งใจจุดไฟ

เพราะผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดจากไฟป่า
และจากการตรวจสอบทิศทางของต้นเพลิง
ก็ไปตรวจสอบนะคะพบว่ามันเกิดขึ้นที่บริเวณริมรั้วโรงเรือนเลี้ยงไก่
ซึ่งมันอยู่กันคนละทิศคนละทางกับจุดที่เกิดไฟป่า
เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจว่าเป็นฝีมือมนุษย์อย่างแน่นอน
ส่วนเจ้าหน้าที่เองนะคะสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
ไฟที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากไฟป่าที่ลุกลามเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เพราะไปดูด้านข้างด้านข้างของฟาร์มเนี่ย
มีร่องรอยไฟป่าไหม้อยู่นานแล้ว
และคาดว่าช่วงที่มีลมแรงจึงพัดเอาเปลวไฟเข้ามาตกในโรงเรือน
ก็เลยทำให้เกิดไฟลุกไหม้ดังกล่าว

ก็เป็นหน้าที่ของสพเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่